จะไปต่อหรือจะหยุดอยู่แค่นี้

คือวันนี้เนี่ยมีคิวที่จะเจอกับอิรักเกมนัดแพ้ไม่ได้
รอบแบ่งกลุ่มต้องการอย่างน้อยหนึ่งคะแนน

ต้องส่งกำลังใจเชียร์กันเยอะๆ ใช่ครับ

ก่อนที่ทีมชาติไทยจะเจอกับอีรักษ์

ก็สามารถกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว
แต่มีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือสุภาชัยใจเด็ด

ก็อาจจะส่งผลกับทีมเหมือนกันค่ะ
สุพนัทเหมือนตานะคะดาวยิงวัยสิบเจ็ดปี
หายเจ็บกลับมาซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว

ในเกมที่จะเจอกับอีรักษ์คืนนี้

แล้วก็ต้องรอเช็คอาการจนถึงนาทีสุดท้ายเลยด้วยค่ะ

หากขาดสุภาชัยจะส่งผลต่อประสิทธิภาพในเกมรุกแน่นอน
เพราะว่าสุภาชัยเป็นผู้เล่นที่สามารถพักบอลในแดนหน้าได้ดี
แต่เชื่อว่าทุกคนในทีมล้วนมีศักยภาพที่ไม่ต่างกันค่ะ ผมว่ามันมัน
ทุ่มสิบห้านาทีที่ราชมังคลากีฬาสถานค่ะ
ถ้าหากว่าไทยได้อย่างน้อยหนึ่งคะแนน
จะผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีนะคะ

นามมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตค่ะ
ไปดูผลการแข่งขันเมื่อวานนี้กันบ้างนะคะ
เวียดนามก็ทำได้แค่เสมอกับจอแดนศูนย์ประตูต่อศูนย์

เวียดนามมีเพียงแค่สองคะแนน

ที่ชนะเกาหลีเหนือ สอง ประตูต่อศูนย์ แต่ว่า ยู เอ อี เป็นทีมนำ